ืบหน้าการจับกลุ่มตัวนายโกติ
หรือว่าวุฒิพงศ์กฎจธรรมคุณนะครับผู้ต้องหาอาวุธสงคราม
ไว้ในครอบครองซ่องสุมอาวุธเพื่อก่อเหตุความรุนแรง

หลบหนีจากประเทศลาวไปที่ประเทศเวียดนามแล้ว
ซึ่งเรื่องนี้นะครับพลเอกประวิทย์วงสุวรรณบรองนายยก
รัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ก็ออกมาพูดบอกว่ายังไม่ทราบข้อมูลดังกล่าว

ก็สามารถที่จะขอความร่วมมือจากทางการเวียดนาม
ในการตามจับกลุ่มตัวได้ครับ

ดูก่อนว่าเขาอยู่ที่ไหนมันต้องมีที่
ถ้าไปจริงนะเขาต้องเขาต้องรู้
แล้วก็ทางเวียดนามเขาต้องรู้

ลำตีเขาก็เพิ่งมาหาเราเมื่อสองวันนี้
ไปที่ไหนก็ไปผมตามได้ทั้งนั้น
อะไรนะ ว่าไงนะ เรื่องโกสีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทางลาวเขาได้เขาได้ส่งเอกสารได้ได้ตอบกลับมาทางทางไทยบ้างไหมคะว่าโกสี ไม่ตอบเขา
ไม่ตอบผมเห็นเขาผมอ่านหนังสือพิมพ์ลาว อ่านหนังสือ

ตีอะไรผมก็อ่านออกบ้าง
คือคำถามที่ผู้สิทธิ์ข่าวถามก็คือ
ทางการลาวได้ตอบอะไรมาเรื่องของนายโกติบ้างหรือเปล่า
รองนายยกประวิทย์บอกว่าก็ไม่ได้ตอบอะไรนะ
แต่มาจากการที่ตนอ่านหนังสือพิมพ์ของลาว

เกี่ยวกับนายโกติด้วยแต่ก็อ่านออกบ้างไม่ออกบ้างเนี่ยนะครับ

ส่วนเรื่องของการเพิ่มความปลอดภัยบ้านพักย่านลาดพร้าวซอยเจ็ดสิบเอ็ดนั้นนะครับ
เอกประวิทย์ก็ยืนยันบอกว่าก็ไม่ได้เพิ่มกำลังดูแลความปลอดภัยอะไร
แต่เพราะบ้านของตัวเองติดถนนแล้วก็มีปัญหาในเรื่องการจราจร
ตำรวจในพื้นที่จึงเข้ามาดูแลความเรียบร้อยให้เท่านั้นครับ
ขณะที่พันธ์ตำรวจเอกกิจสนะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ก็กล่าวถึงมาตรการรักษาความปลอดภัยบ้านพักของผู้นำ
ทั้ง พลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิทย์ก็บอกว่าเป็นไปตามแผนดูแลความปลอดภัยบุคคลสำคัญ
โดยจะคัดกรองบุคคลและก็รถยนต์ที่ผ่านเข้าออกพื้นที่
แล้วก็รองนายยกรัฐมนตรีพลเอกประวิทย์ก็ไม่ได้กำชับเรื่องใดเป็นพิเศษ
แต่ทางการข่าวก็ต้องเฝ้าระวังอยู่ตลอดเวลาครับ
ด้านของพันเอกหญิงสิริจันทร์งาทองรองโฆษกคสชเปิดเผยครับว่าการจับกลุ่มอาวุธสงคราม
ในช่วงที่ผ่านมานั้นผู้บัญชาการฐานบกได้สั่งให้กองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อย
ประสานงานกับตำรวจโดยเฉพาะมาตรการด้านการข่าว
เพื่อหาความเชื่อมโยงของเครือข่ายต่าง
แล้วก็ติดตามผู้กระทำผิดมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ